อากาศร้อนเนี่ยเรามักจะไม่แนะนำให้ทานทุเรียน

คือเหล้าเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันร้อนใน ร่างกายไงร้อนอยู่ แล้ว

ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าคุณผู้ชม
คุณบุภาเนี่ยแกเป็นคนชอบไปชอบไปเต้น
ชอบไปงานแห่
รำหน้ารถแห่บ้างไปเต้นในงานบวชบ้าง
ทีนี้แกหายหน้าไปสามวันนะคุณผู้ชม
เพื่อนบ้านสงสัยเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่เห็นหน้าค่าตาเลย

เสียชีวิตไปแล้วอะ

เป็นบ้านปูนชั้นเดียวในพื้นที่หมู่ห้าตะบนบ้านสิงห์ครับ

คุณบุภามณีวัดอายุห้าสิบห้าปี
เขาเป็นเจ้าของบ้านด้วยก็นอนอยู่บนพื้นแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วสภาพร่างก็เปลี่ยนสภาพไปมากแล้วครับ ค่ะ

ไม่ได้มีร่องรอยการรื้อค้นข้าวของแต่อย่างใด
คาดว่าคุณบุภาน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสามวันได้
ตำรวจสพนางรองกับ ผู้ใหญ่บ้านก็ไปเลย
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยแจ้งตำรวจว่ามีคนนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านครับ

พอไปตรวจสอบก็ไปกับกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบุรีรำ
แล้วก็ไปเจอกับญาติของคุณบุภาชื่อคุณปั่น

ว่าโอ๊ยบุภาเนี่ยนะสนุกเป็นคนเฮฮาแต่ชอบดื่มเหล้านะ
แล้วก็ชอบไปเต้นหน้ารถแห่แล้วก็ไปบางทีก็ไปงานบุญของหมู่บ้าน
แต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคืนวันนั้นสิบหกเมษายน
พี่เนี่ยนะ ฝันเห็นบุปผาเสียชีวิตอะ อืม
ใจไม่ดีแล้วเป็นลางไม่ดีแล้ว วันรุ่งขึ้นพี่ไปเลย
พี่ไปหาที่บ้านบุภานี่แหละก็เห็นหายหน้าไปหลายวัน
พอไปถึงใกล้ๆบ้านพี่ได้กลิ่นนะ โอ้โห
กลิ่นมันโชยมาเลยอะ พี่คิดไว้แล้วเกิดเรื่องไม่ดีแน่อ้อ
เฮ้ยแต่พี่ฝันแม่นมากเลยนะ เออ เออพี่น้ำแข็ง
แม่นจริงครับแต่ไม่อยากให้แม่นเลยนะ
พอพี่ปั่นฝันว่าคุณบุภาเสียชีวิตใช่ไหม
เปิดประตูเข้าไปโอ้โห เนี่ยคนมาเต็มเลยดู
คุณบุภาเสียชีวิตไปแล้วฮะ ก็เชื่อว่าอาจจะเกิดจากอากาศที่มันร้อน ค่ะ
ประกอบกับบุภาเนี่ยมันชอบดื่มเหล้าแล้วไปรำหน้างานบวชงานบวชมันร้อนไง
ก็ไม่แน่ใจว่ามันประกอบกันแล้วทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็อยู่บ้านคนเดียวด้วยไม่มีคนเห็นด้วยครับ
โอ้แสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณบุภาด้วยนะฮะ